สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาว
วันนี้เห็นฉากข้างหลังเป็นท้องฟ้าท้องฟ้าแบบนี้
เพราะว่าอะไรเพราะว่าต่อเนื่องจากเมื่อวานครับ
เราเกิดเรื่องของปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้
ซึ่งชาวไทยทั่วประเทศครับ

ก็คือปรากฏการณ์ที่เราจะสามารถเห็นดาวสุกนั้นสว่างที่สุดในรอบปี
เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ให้ผู้ประกาศทั้งสามท่านของเรา
มาดูชมความสวยงามของดาวศุกร์นี้ด้วยพร้อมกันเลย
อยากดูอยากดูแต่เดี๋ยวคุณฟังเพลงไหม
คืนนี้เป็นคืนเดือนแรมมองนภาไม่แจ่มแร่อาแรม

นี่ คือ แค่ แสงดาราบอกท้องก่อนไหมครับ

ศุกร์สมัยคุณสุวนันคุณสอนรามมาเล่น
อันนั้นดาวพระศุกร์สวยงามแต่นี่พระเสาแทรกแล้ว
เอาฟังทางด้านเขาบ้างดีกว่าทำบุญกันหน่อยนะครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่อย่างที่บอกไปก็คือ
เป็นวันที่เราจะสามารถเห็นดาวศุกร์ชัดเจนที่สุด สว่างที่สุด ใน รอบปี ครับอ๋อเห รอฮะ
ก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเวลาเรามองเทหาวัตถุบนท้องฟ้า
หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ย
ยิ่งลบเยอะเท่าไหร่ลบเยอะเท่าไหร่ยิ่งสว่างมากเท่านั้น

ท้องฟ้าที่เราจะเห็นหันหน้าไปทางทิศตะวัน
ฝั่งนู้นครับทางทิศตะวันตก นี่เราอยู่ท้องฟ้าจำลองหรือนี่

ปกติเราจะเห็นดวงจันทร์เนี่ยนะครับสว่างอยู่ที่ลบสิบ
สี่จุดสี่ แต่ว่าวันนี้เราจะเห็นความสว่างของดาวศุกร์อยู่นะครับอยู่ที่ประมาณลบสี่

หก ก็คือสว่างมากกว่าปกตินั่นเอง
โดยช่วงเวลาที่เราจะสามารถมองเห็นดาวสุกชัดเจนที่สุดสว่างที่สุด
ก็คือช่วงเวลา หกโมงครึ่งต่อเนื่องไปจนถึง
สองทุ่มครึ่ง แงนหน้าไปทางท้องฟ้าทางทิศ ตะวันตกสามสิบองศา โอ้โหตั้งนาฬิกาปลุกแป๊บค่ะ ช่วงเย็นนะช่วงเย็นสา

ดาวสุกก็ถือว่าเป็นดาวเคราะห์ที่เราสามารถให้จะเห็นชัดเจนมากที่สุด
บนท้องฟ้าอยู่แล้วนะครับค่ะอีกหนึ่งชื่อเขา
เห็นดาวสุกสว่างเช่นเดียวกัน
ซึ่งเราจะเห็นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบ เมษายน
ซึ่งถ้าหากเห็นก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น
เราจะเรียกว่าดาวประจำเมือง อ๋อ
หลังพระอาทิตย์ตกเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์
ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าดาวประจำเมือง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันหน่อยว่าทำไมในค่ำคืนนี้เราจึงเห็น

นี่เป็นพ่อมดพยากรจริง ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าดาวศุกร์โลกของเราเนี่ยนะครับมีการโคจรหมุนรอบ
เพราะว่าวงโคจรเขาเนี่ยนะครับ เล็กกว่านะครับ ค่ะ

วันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาดาวศุกร์เนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ห่างทางทิศตะวันออกจากดวงอาทิตย์มากที่สุด
หลังจากนั้นเขาก็ขยับขยับขยับไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆนะครับ
ในวันที่สิบเจ็ดดาวสุกอยู่ตำแหน่งนี้
เป็น ตำแหน่งที่พอดิบพอดีที่เราจะสามารถเห็นแสงที่ดาวศุกร์สะท้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยชัดเจนที่สุด ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็จะเคลื่อนไปต่อนะครับทางทิศตะวันตกไปอยู่ในแนวเดียวกับโลกของเราพอดีในวันที่ ยี่สิบ
พอมาอยู่ในวันที่ ยี่สิบห้า จะสังเกตว่าอยู่ในแนวเดียวกับโลกของเรา
แสงจากดวงอาทิตย์ก็จะบดบังทำให้ดาวศุกร์เนี่ยเห็นได้น้อยลง ค่ะ
ดังนั้น สิบเจ็ด ถ้าหากเราเอากล้องโทรทัศน์ไปส่องเราจะเห็นดาวศุกร์เป็นเสี้ยววัน
วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ยี่สิบห้า มีนาเราจะเห็นเป็นเสี้ยวบางๆเล็กๆเท่านั้น
ก่อนที่จะกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สามสิบ เมษายน

วันนี้ให้ดูเกาะให้ดูหลังพระอาทิตย์ตก
วันที่สามสิบให้ดูก่อนพระอาทิตย์ขึ้น

ทีนี้มาทำความรู้จักกับดาวสุกกันซะหน่อย

เนี่ยเขาก็จะขอพรเกี่ยวกับความรักจากดาวศุกร์นั่นเอง นะครับ ค่ะ
เนี่ยนะครับเราศึกษาดาวศุกร์เนี่ยนะครับก็พบว่าดาวศุกร์
ความหนาแน่น ขนาดของเขาเนี่ยใกล้ๆเคียงกับโลกของเรา นะครับ ครับค่ะ

แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างดาวสุกกับโลกก็คือ
ดาวสุกเป็นดาวที่มีความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศเยอะมาก
จนเราไม่สามารถที่จะมองทะลุชั้นเมฆของดาวศุกร์เนี่ยนะครับ
ไปยังพื้นผิวของเขาได้เลย เพราะหนาแน่นมากค่ะอ๋อ
หนาแน่นแบบนี้เขาก็เลยกักเก็บความร้อนกักเก็บอุณหภูมิ
เก็บความดันได้เยอะมากนะครับอุณหภูมิสูงมากค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับดาวสุกจึงเป็นดาวที่ความหนาแน่นของเขา
ของเขาก๊าซของเขาเนี่ยจึงสามารถที่จะสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ได้เยอะ

ทีนี้ความสำคัญดาวสุกมีอย่างหนึ่ง

ใช้เวลา หกจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่ง ค่ะ
วันดาวศุกร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวันของโลกเรา โอ้

ต้อง โลกของเราหมุนเร็วกว่านะครับ อ๋อ อ๋อ
โลกของเราใช้เวลา หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เดี๋ยวเราไปดูจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีของเราหน่อยนะครับว่า

ถือว่าอากาศนั้นค่อนข้างเป็นใจครับ
ทั่วท้องฟ้าประเทศของเราจะสังเกตว่าเมฆ

แล้วก็บริเวณทางตอนบนอย่างในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน

แต่ก็คาดว่าน่าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการชมปรากฏการณ์ดาวสุกสว่างที่สุด

นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในวันนี้
ส่วนต่างประเทศจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันนะครับ
ว่าแต่ละประเทศถ้าหากใครอยู่ประเทศในฝั่งตะวันตกตะวันออก

มีฝนมาตกหรือเปล่าเดี๋ยวไปตรวจสอบกันเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันนะครับดาวศุกร์
คุณคุปต นันนี่ไม่ ธรรมดานะ พญา ย้ำ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเป็นโหนแล้วครับดูดาวเนี่ย

แปดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

ขอบคุณคุณคุปตนันด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ